ตั๊กกะแตนเป็นของเล่นจักษานอีกรูปแบบหนึ่งที่เด็กสมัยก่อนนิยมเล่นเพราะเมื่อประดิษฐ์ออกมาแล้วจะมีความสวยงามสมจริง
ด้วยการทำรูปทรงที่เลียนแบบคล้ายรูปร่างของตั๊กแตน การสานตั๊กแตนส่วนมากจะสานด้วยใบมะพร้าวเพราะใบมะพร้าวจะมีสีเขียวสดคล้ายกับสีรูปร่างของตัวตั๊กแตน เป็นการประดิษฐ์ที่มีความสมจริง
โดยลักษณะสำคัญของตั๊กแตนที่ทำให้ของเล่นมีชีวิตชีวาคือการแต่งหนวด รวมถึงการใส่ก้านเพื่อให้เด็กๆได้นำไปถือเล่นสร้างความสนุกเสมือนตั๊กแตนกระโดดไปมาได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน